คุณผู้ชมคะเรื่องราวของการร่อนทองที่จังหวัดราชบุรีอะค่ะโอ้โหตกลงแล้ว
ต้นเรื่องอะค่ะนายกรพัฒน์พรของแม่ที่เราเรียกกันว่าครูหนุ่มครูหนุ่มเนี่ยนะ
เขาไม่ได้ชื่อหนุ่มนะเขาชื่อว่าบีและเขาก็ไม่ได้เป็นครูด้วยนะ
ออกมายอมรับกับสื่อว่าเขากุเรื่องขึ้นมา เขากุเรื่องขึ้นมา เหรอ
แต่มีคนอยู่เบื้องหลังเขาบอกแบบนี้ทองที่เอามาโชว์เนี่ย
เป็นทองที่หามาได้จริงในคลองชลประธานดอนแจง เมื่อเก้ามกราคมที่ผ่านมาไปหาหอยที่คลองนี้
เหลือไปเห็นทองหยิบขึ้นมาดูอ้าวทองจริงจริงอืม
กลับบ้านไปเอาเครื่องตรวจจับโลหะมาค้นหาแล้วก็เจอพวกเศษทองรูปภัณฑ์เพิ่มอีกหลายเม็ด
ก็กลับมาที่บ้านถ่ายรูปเก็บไว้สิบห้ามกราคมโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
มีนักข่าวท้องถิ่นคนนึงติดต่อมาขอสัมภาษณ์เขาก็เล่าเรื่องให้ฟัง
นักข่าวก็เขียนบท กุเรื่องคนขับสิบล้อขึ้นมาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
ครับ พาเขาไปออกรายการ ปรากฏว่าถูกนักข่าวคนนี้ อ่า
โกงค่าตัวเขาไปหนึ่งหมื่นบาทอืมอืมเขาก็เลยบอกว่าขอยอมรับความจริงผ่านสื่อทุกท่าน
วันนี้ดีกว่าว่าเขากุเรื่องขึ้นมาแต่เหมือนกับมีเบื้องหลังมีนักข่าวท้องถิ่นคนนึง
บอกให้เขาพูดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย สร้างเรื่องพาไปออกรายการต้องได้หมื่นสอง
แต่ตัวเองได้สองพัน โอ้โห อืม นี่ค่ะ ส่วนชาวบ้านที่ไปเจอพระเครื่องในคลอง
ครับเขายอมรับว่าผมเองนี่แหละเอาพระกับเหรียญเก่าเก่าไปโยนทิ้งคลอง
เพื่อให้ชาวบ้านไปหาชาวบ้านจะได้หาเจอ ชาวบ้านจะได้ชื่นใจบอกแบบนี้ โอ้โห อืม
ขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงใคร
รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ เขาบอกเขารู้เท่าไม่ถึงการและยอมรับว่าอยากดัง ครับ
แต่เรื่องทั้งหมดที่ ผมเมคขึ้นมาก็คือว่ามีเรื่องรถสิบล้อ มีเรื่องพระ
ก็คือพระเขาผมก็อยากให้ชาวบ้านมีรายได้ผมก็จับโยนไปในคลองจับโยนไปในคลอง
ครับประมาณเกือบยี่สิบองค์อะครับ ครับเป็นพระในตลาดของผมอะครับ
ทั้งหมดเลย แล้ว ซื้อมาครับ ไปซื้อมาแล้วก็ไปร่อนแล้วไปโยนในน้ำอะครับ
ก็อยากให้มีขวัญกำลังใจจากชาวบ้าน จริงจริงผมก็แบบโพสต์ไปเล่นเล่นนะครับ
แบบในกลุ่มราชบุรีก็คือผมไม่คิดอะไรอยู่แล้วอะ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรเออคงขำขำสนุกสนุกกัน แล้วปรากฏว่า
กลายเป็นเรื่องขึ้นมาไงผมก็ตกใจบอกเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับ
แค่โพสต์เล่นเล่นนะครับขำแต่คนอื่นเขาไม่ขำด้วย
เขาก็ช่วงนี้ยุคโควิดอยู่ด้วยยุคแบบเขาไม่มีเงินกันอะ
เขาก็อยากได้ตังค์อยากได้ทองอะไรเขาก็ลงมาร่อนกัน
เจอทอง วันที่เก้าครับ ครับแต่ผมมาบอกวันที่สิบห้า
เพื่อให้แบบเป็นข่าวดังเหมือนแบบอยากจะดังข้ามคืนนะครับ
แต่ไม่คิดว่าเรื่องมันจะกลายมาเป็นแบบนี้ แบบรู้เท่าไม่ถึงการด้วยครับ
ยังไงก็ผมก็ฝากขอโทษทุกคนด้วยนะครับรวมทั้งผู้ว่า ในอำเภอ
และประหลัดจังหวัดแล้วก็อบตทุกคนแล้วก็ตำรวจ
แล้วก็ทหารที่ทำให้ให้บ้านเมืองราชบุรีแบบเสียหายครับ
ไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษชาวบ้านด้วยนะครับ
ที่ทำให้แตกตื่นนะครับ ก็คือเขา เหมือนจะวางสคริปต์ให้ผมอะครับ
ให้พูดเออไหลไปตามน้ำไปเลย ตั้งแต่วันไหนครับ
ตั้งแต่วันที่สิบห้าครับ ครับตั้งแต่เขาทักทักมาในเนี้ยว่าพี่
เดี๋ยวพี่จะทำข่าวนะ อ่าคือไอ้ขอโทษแบบเนี้ย
ขอโทษได้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะ
แบบสมพงษ์เลือดทหารใช่ไหม โกหกแบบนี้แล้วแหม ค่ะ
ไม่รู้ว่าหน่วยงานหรือว่าทางจังหวัดหรืออำเภอจะว่ายังไงใช่ไหม

หรือชาวโม่งชาวบ้านที่เขาอ่า

เป็นพ่อค้าขายสัตว์เลี้ยงตลาดนัดที่ราชบุรี
ที่ให้ข้อมูลกับเราออกมาแฉเรื่องราวของบุคคล
บอกว่าตัวเองคือครูหนุ่มเนี่ยนะที่เจอทองร่อนทองได้เนี่ย
บอกว่าหลังจากไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าวไปปุ๊บนะฮะ
ในครูหนุ่มคนนี้รีบติดต่อมาสารภาพกับเขาทันทีเลยนะฮะ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องออกมายอมรับความจริงทั้งหมด
พี่จอยไม่ต้องไปสนใจพวกมันเรากลับมาอยู่ในโลกของเราแค่นั้นเองเรากลับมาอยู่ในโลกของเรา ทำมาหากินของเราขอโทษสื่อผ่านสื่อไปใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร

ท่านในอำเภอทศพลเผื่อนอุดมนะครับ
ท่านบอกว่าวันนี้ที่คลองชลประธานเนี่ย
คือไม่มีชาวบ้านมาร่อนทองเลยนะฮะ
ไม่ใช่เพราะว่าเอาเชือกไปกั้นพื้นที่โควิดเท่านั้นนะครับ
เรื่องขออนุญาตอะไรก็ต้องแจ้งกันไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่ว่าหลังจากที่ทุกคนรู้ว่าเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย
ก็เลยไม่มีใครมาร่อนทองเลยนะฮะอืม

แต่ถ้ามันเข้ารักษณะเท่าที่ดู
มันจะเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จใน

หรือเปล่าพรบคอมนะฮะ

แล้วก็ถ้าหากว่ามีผู้ใดเสียหาย

เพราะมันวุ่นวายกันไปหมด
ยิ่งในช่วงสถานการณ์ที่มันไม่ปกติแบบนี้
แต่มันวุ่นวายจริงจริงนะ ใช่ไหมเขาโอ้โหหน่วยงงหน่วยงานเจ้าหน้าที่เขาต้องมาเนี่ย ไม่ควรทำเลยแหละ
แทนที่จะเอากำลังไปดูเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองโควิด

ไปตั้งโต๊ะตรวจวัดอุณหภูมิตรวจโควิดสิบเก้าที่คนไปร่อนทองกันอะ